สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ แองจี้นี่เธอใส่ตั้งแต่เมื่อเช้าเหรอ โอ้โห คอสตูมมากกว่าดาราอีก อืม เอาล่ะ โอ้เปลี่ยนชุดสิคะคุณแม่ เขาเขามี โอ้เยอะมาก อะมิวสิกมาค่ะ
มิวสิกมาด้วย นี่เขาให้มาคุมคิวพวกฉันเดี๋ยวนี้มีคิวพวกคิวหล่อนเองเลยเหรอมีมิวสิก
ตาย เฮ้ยมันมันลิปซิงค์ด้วยเธอ เฮ้ยมันซ้อมมา จริงเตาเพลงแปลว่าอะไรรู้ป่ะเนี่ย เฮ้ย

ไม่ต้องซูมตัวเอง เดี๋ยวเขาซูมให้ โอ๊ย

คุณแม่ซ้อมสาม ห้ามด่าปีใหม่วันที่ตรวจตุจีนว่าจะไม่ด่า
ฉันจะสงวนท่าทีว่าจะไม่ด่า

ตั้งใจเลยคือพอลำเสร็จแล้วต้องถวายตัวกับ
ให้กับฮ่องเต้ แล้วก็โดน ฮองเฮาฆ่า ฮ่องเต้ แต่พอดี พอดีเดินไปช้านึงเพราะว่าผ่านห้องครัวก่อน
แล้วก็สุดท้ายห้องเต้ก็เลยไม่ได้เลยก็เลยสู่เข้าวังเย็น
ก็เลยต้องซ้อมเต้นกลายเป็นหัวหน้านักรำ
จับดอกไม้ทองบนหัวหน่อยมันเบี้ยวหมดแล้ว
วันนี้ซินเจียอยู่อีซิงนี้หัวชัย

คนเยอะมากทั้งคนไทยคนต่างชาติอะไรอย่างนี้
ช่วงบ่ายนี่กิจกรรมจะมีเยอะขึ้นมาก

มาแองจี้อากาศเป็นสีเขียวแล้ว

แต่คุณอย่าดีใจวันที่หกกลับมาอีกฮะ

เขาไม่ไปแล้วไปเลยเหรอคุณ ไม่ไป เอามาดู
มาดูสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศ
เขาบอกว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลระบุว่า
อยู่ในระดับที่ดีมากถึงระดับที่เริ่มมีผลต่อกระทบต่อสุขภาพ
คือยังมีอยู่ในจุดที่ดีมากก็มี
และอยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพก็ยังมี
แต่มันแบ่งแยกได้อย่างละเอียดมากแต่ละเขตไม่เหมือนกันเลยนะฮะ
โดยสารพิษเนี่ยเขาบอกว่าตรวจพบเกินมาตรฐาน
พบค่าเฉลี่ยระหว่าง สิบแปดถึงห้าสิบห้า ไมโครกรัม
คือไม่ได้สูงจู๊ดอย่างที่เราเคยเจอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะ
ซึ่งปริมาณฝุ่นละอองที่เพิ่มขึ้นในบางพื้นที่เนี่ย
มันเกิดจากอากาศลอยตัวดีแต่ว่าลมมันสงบ

ยกเว้นบริเวณริมถนนผลโยธินและเขตบางเขน
อันนี้แหละที่เกินแถวนี้เองค่ะเกินนะฮะ
อยู่ในระดับสีส้มที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
จะอยู่ที่ ห้าสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรหรือว่า
ก็คือเกินมาหน่อยนึงนะแต่ก็ยังเกินอะ

หน่วยงานต่างๆเนี่ยดำเนินมาตรการในการบรรเทาอย่างเข้มข้นนะฮะแต่ถ้าหากว่ามันมี เรื่องที่แบบว่าอากาศนิ่งลมน้อยก็อาจจะเพิ่มขึ้น

ว่ายังไงใช่เอาง่ายวันนี้เราร้อนไหมล่ะ
มันคือฝุ่นจะไป ฝุ่นจะไป จะดี

แต่สิ่งหนึ่งเราจะเห็นว่าตามตึกสูง
โดยเฉพาะถ้าสมมุติเราจะพูดถึงตึกสูงจริงตอนนี้ก็จะคิดถึงตึกใบหยก

จนมันก็เกิดกระแสดราม่ากันเหมือนกัน ว่าช่วยอะไรได้บ้าง ว่า ว่าไงคุณแม่
สิคะเพราะว่าน้ำมันทำให้ฝุ่นมันลดลง
นี่ละอองน้ำเขาไม่ได้พ่นสุ่มสี่สุ่มห้า
เป็นฟองละเอียดนะเป็นละอองละเอียด คนก็ไปคอมเมนต์ตระกูลใบหยกกัน ก็คือถ้ามุติเราคิดถึงตระกูลใบหยกก็คือ
ของตึกใบหยกถูกต้องไหมฮะไอ้บุ้งเออคุณบุ้งคุณบุ้งคุณบุ้งก็คือภรรยาของคุณเวฟสารินซึ่งวันนี้คุณบุ้งเขาก็ลงไอจีเลยเขาบอกว่าบางคอมเมนต์ว่าไร้สาระบาง
ก็เปลืองงบนะเขาบอกครอบครัวใบหยกก็ไม่ได้ท้อที่จะทำต่อเขา
ไอ้เรื่องไร้สาระที่ไหม้ที่พ่นน้ำละอองน้ำ

มันเป็นจุดนั้นรู้แต่ว่าทุกขั้นตอนเราไม่ได้ทำเองโดยภารการ
มีการปรึกษามีการประชุมนักวิชาการทางกรุงเทพมหานครนะครับ
ทุกขั้นตอนเพื่อหาวิธีแนวทางเพื่อช่วยให้ประเทศได้รับผลประโยชน์มากที่สุด
เขาว่าอย่างนั้นบางคนบอกเปลืองงบหรือเปล่า

คือทางครอบครัวเขาออกเงินเขาเองก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้น
เพราะสิ่งที่ทำลงไปเราได้ใช้งบส่วนตัว

ใช้งบส่วนตัวของที่บ้านเขาเนี่ย
ก็ของเพื่อช่วยประเทศชาติแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่าง
เขาก็ออกเองกันหมดนะก็เครื่องมือเครื่องไม้
ทั้งหมดเขาบอกอย่างน้อยเขาก็สรุปโดยรวมเนี่ย
ว่าเขาก็ยังได้ทำนี่นะฮะ
ดีค่ะถ้าฝนตกอาจจะดีมาก
เมื่อฝนไม่ตกทางตึกสูงแล้วก็พูดหน่วยต่างอย่างนี้
อย่างคุณใบหยกเนี่ยหรือว่าตึกสูงในเขตจตุจักรเนี่ย
เกือบทุกตึกเลยเพราะว่ามันเป็นค่าไมคอนสูงมาก
เขาก็เลยช่วยกันไม่ใช่ไม่มีผลดีนะมีผลดีมาก

อย่างวันนี้บางคนเขาบอกว่าบางคนคนไทยเราต้องดีใจเนาะ
บอกว่าหน้ากากอนามัยราคาไปเท่าไหร่แล้วเจ็ดสิบแปดสิบแล้ว

ถูกค่ะคุณแม่บางช่วงที่ขายจริงเป็นร้อยก็มี
เขาบอกเป็นร้อยไอ้คำว่าร้อยหนึ่งอะ
บางทีเขาก็พูดถูกว่าร้อยหนึ่งมันอาจจะเราดูไม่เยอะ
แต่คนที่เขาแบบค่าแรงสามร้อยบาทอย่างนี้
ถ้าเขาจะต้องมาเสียร้อยหนึ่งมันถือว่าแพง
ใช้ได้สองสามครั้งจบใช่ไหมต้องเปลี่ยน
ตลอดมันไม่ได้เปลี่ยนคุณแม่ แป๊บนึงมันก็จะเหี่ยวเหี่ยวแล้ว

ที่เขาจะออกมาแจกหน้ากากกันเยอะเหมือนกัน
นี่มีอีกเรื่องหนึ่งเธอเห็นไหมที่เขาเอาอะไร
หน้ากากอนามัยที่เราพูดถึงไปคาดหน้ายักษ์
คนที่ทำอย่างนั้นคือช่างภาพฝีมือรางวัลระดับโลก
คือคุณชุบนกแก้วผู้ก่อตั้ง
ชุบชีวิตสตูดิโอเขาโพสต์รูปนี้นะคะ
เป็นยักษ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเราเลยนี่แหละ
ของศิลปะของเราที่อยู่ตามสถานที่สำคัญต่าง
ใส่หน้ากากอนามัยคนก็ไปดราม่าว่าอ้ายไม่ครบสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ปีนขึ้นไปปิดได้ยังไงมีทั้งที่วัดอรุณที่วัดพระแก้ว
แล้วก็ที่วัดโพช่างภาพก็เลยโพสต์บอกว่า
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเคลียร์แล้วนะครับเรื่องภาพชุดดังกล่าว
ไม่มีอะไรเลยมันเข้าใจผิดกันเขาไม่ได้ปีนขึ้นไปปิด
เขารีทัชเขาขึ้นมาทำทำทำเฟสเขาเรียกอะไรนะ
เทคนิคพิเศษโฟโต้ช็อปต่าง
ปรากฏว่ามีคนไปแจ้งสอนอ
บางกอกใหญ่เขาก็น่ารักเขาทำตามหน้าที่

เราก็เลยพาตำรวจไปดูว่าเขาทำอย่างนี้อย่างนี้
แล้วพระท่านยังบอกว่าเออเมื่อเช้าก็โกรธรอปภหา
เพราะคิดว่าปล่อยให้คนปีนขึ้นมาจริง

ท่านก็เลยบอกอ้าวถ้างั้นก็เข้าใจแล้วว่าเป็นเจตนาดี
ที่จะทำเพื่อให้คนในสังคมตระหนักรู้ถึงพิษภัยของฝุ่น

ทำเป็นภาพแบบถ่ายรูปแล้วมารีทัชให้เห็นว่าไม่ได้ใส่แล้วบ้างสิ

คนเขาเห็นเขาไปเมาส์กันว่าปีนขึ้นไป ไปใส่คุณแม่ ไปคิดอย่างนั้นเขาไม่ได้ปีน
คุณชุบนกแก้วบอกว่าท่านพระคุณเจ้าแบบเขาบอกเขาเรียกพระไม่เป็นนะ
เรียกพระคุณเจ้าว่าท่านมีวิสัยทัศน์ดีมาก
ต้องกราบขอโทษสถานที่ต่างที่ผมไปถ่ายทำ
อาจจะคิดในแง่มุมของศิลปะอย่างเดียว
ไม่คิดว่าเจตนาดีอย่างเดียวมันจะเกิดผลนี้
ก็เลยต้องต่อไปจะคิดหลายมุมหน่อย
ดดราม่านะครับจบแล้วนะครับประเทศไทยน่าอยู่กว่าที่คิด
แต่ก็รู้แต่หมายถึงว่าเอาจริงไหม

ถ้าพรุ่งนี้แมสกลับมาอีกถ้าสมมุติฝุ่นกลับมาอีก

คือช่วงวันวาเลนไทยวันแห่งความรัก

บางทีคุณได้แมสกันไปเนี่ยบางทียังใส่กลับด้านกลับกลับด้าน
สีเขียวอยู่ข้างในสีเขียวอยู่ข้างนอกยังงง
คนยังงงกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้อง

เพราะเวลาแบบไปออกไปข้างนอกไปเดทกันอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ต้องรู้ว่าใครเป็นใครไง เออดารานี่ ปิดหน้าไว้
ชอบนี่เธอตอนนี้ที่แบบว่าคนออกกำลังกายที่ติดออกกำลังกาย
กลางแจ้งอะ ลำบาก ยังไม่ยอมไม่ยอมหยุดคืออันตรายมากแล้วบางคนใส่หน้ากากออกวิ่งอะเขาบอกบางคนไปใส่ เก้าจุดห้า
เอ็นเก้าห้าไม่ได้นะฮะคุณอย่าใส่คุณจะหายใจแรงมากแล้วร่างกายหัวใจกับการ

คุณหมอเขาพูดมาเลยว่าวันนี้โอเคล่ะ
ตอนนี้ทุกที่ทุกหน่วยงานส่วนใหญ่จะจัดวิ่งมาลาทอนถูกต้องไหม

แล้วก็คนเนี่ยก็ชอบไปวิ่งมาลาทอนกันเยอะเหมือนกัน

เขาก็บอกว่าคุณก็ลองคิดดูเอาเองแล้วกันว่า

การใส่แมสมันไม่ได้ช่วยช่วยได้
แต่มันอันตรายถึงปอดนะ

เราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองตัวเองแข็งแรง
แต่ก็มันอันตรายถึงปอดจริงนะ

ตีผู้ชายเสร็จแล้วก็หนุนตักเขาถ่ายรูปด้วยเหรอ

มันยั่วให้ด่าวันนี้ฉันว่าฉันจะไม่ด่าอยู่แล้ว
อัปมงคล ข่าวนี้ดีกว่าคุณแม่เป็นมงคล

ชาวบ้านทึ่งจริงเขื่อนหน้าวัดเนี่ยซุด
เพราะว่า ของเนี่ยซุดลงไปคุณดูนะแต่ของเส้นไหว้ยังอยู่ครบ
ถ้าสมมุติจะซุดเนี่ยก็คือจะต้องเทหมดจะต้องเทลงน้ำหมด
ปรากฏว่าซุดยังไงไม่รู้ก็ของอยู่ก็ของอยู่
เราต้องยอมรับน้ำลดเยอะพอสมควร
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งนะฮะเขื่อนซีเมน
ริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยบริเวณวัดเขียนซอยบางไผ่สิบ
ตำบลบางไผ่ที่จังหวัดนนทบุรีตรงนี้เองซุดตัวแล้วก็พังลงไปในแม่น้ำ
จึงประสานให้นางสาวรุ่งนภางามสายเนี่ยเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางไผ่
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยไปดูซิว่าอะไรเกิดขึ้นก็ลงพื้นที่ครับ
พบว่าดินบริเวณริมเขื่อนเนี่ยได้ซุดตัวยาวประมาณนะสามสิบเมตร
เพราะว่าน้ำมันน้ำมันมันเวลาน้ำมันมามันก็มาเยอะถูกต้องไหมเวลาน้ำมันไปมันก็ไปไปเยอะเหมือนกัน
สามสิบเมตรลึกประมาณสิบเมตรทำให้ตัวเขื่อนเนี่ยซุดลงไปในแม่น้ำฮะ
สิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งโอเคล่ะก็ต้องเป็นรูปปั้นพญานาคจำนวนสองสองรูปเนี่ย
ซึ่งตั้งอยู่ริมเขื่อนก็ล่วงตามไปด้วยแต่กลับไม่มีรอยแตกหักเลย
แล้วก็ยังวางเรียงตัวสวยงามนะฮะเครื่องเส้นไหว้เนี่ยสำคัญสุดที่คนเอาไปไหว้กันเนี่ย
ฉันกลัวคนไปขูดขอหวยจังเลยอะเครื่องเส้นไหว้ยังอยู่ครบ
ไม่มีเอียงเลย คุณดูเครื่องเส้นไหว้เนี่ยยังอยู่ครบ
ไม่มีหล่นน้ำแม้แต่ชิ้นเดียวเลยแองจี้เอ้ย
ส่วนสาราท่าน้ำพบว่าตัวสาราเนี่ยมีรอยล้าวตลอดฐานเลยนะ
คุณเห็นสาราตรงนั้นไหมฮะ สาราเนี่ยมีรอยร้ายรอยร้าวตลอดฐานเลย นะฮะ นี่คือ
อาคารหลวงพ่อทันใจที่ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่
ใต้อาคารพบดินสไลด์จนเป็นโพรงคุณคิดดูเอาเองแล้วกัน
แต่ยังมีเสาซีเมนขนาดใหญ่ดูแข็งแรงค้ำอยู่นะครับ
นอกจากนี้ตัวเขื่อนเนี่ยยังไปโดนเสาของท่าเรือด่วนเจ้าพญา
ซึ่งด้านหน้าวัดทำให้ไม่สามารถจอดเรือได้
ที่เราเห็นทำให้ต้องปิดการบริการชั่วคราว
โดยติดประกาศให้ผู้โดยสารว่าไปขึ้นที่วัดตึกแล้วกันจะมีที่วัดตึกอยู่ใกล้

เพื่อลดแรงคลื่นน้องให้น้อยลง
ที่จริงเขื่อนนี้เพิ่งสร้างตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เองนะ
กว่าปีนะครับแล้วก็ครั้งแรกเนี่ยมีการฉีกขาดแนวดิ่ง
ระหว่างก่อสร้างเลยประมาณสิบเมตรด้วย
ส่วนสาเหตุครั้งนี้อาจจะบอกว่าเป็นไปได้ว่าเรือเริ่มเยอะขึ้น
คลื่นมันก็เลยเยอะขึ้นมันก็กระทบฝั่งเยอะขึ้น

เอาคุณแม่ดูขวดน้ำดงน้ำแดงเครื่องเส้นมันไม่กระทบกระเทือนหรือคุณ

ซึ่งเคยเป็นแสดงว่าต้องเคยเป็นพื้นที่ที่เดินได้หมด แต่ถ้าบอกอย่างนี้ปุ๊บอีกสักแป๊บหนึ่งอีกสักแป๊บหนึ่งคุณอยากจะเห็นทรุดจริงไหมฮะ ถ้าของไปวางเต็มไปหมดอะทรุดจริงแน่ ใช่ไหมล่ะไม่เอาสิ บ้าแต่มัน อันตรายนะคุณ
ผู้ชมนะอยู่ดีไป แป้งจะมาไหมล่ะงวดหน้าแป้งอะ
มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะอันนี้ก็ฝากเตือนร้านค้า
หรือว่าสถานประกอบการชาวบ้านต่างนะคะ
ระมัดระวังการใช้เงินในช่วงนี้สักนิดนึง

ไปเติมน้ำมันเนี่ยอยู่ดีก็ไปเฉยเลยนะคะ

เป็นพนักงานของสถานีบริการน้ำมันแห่งหนึ่ง
ริมถนนศรีจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ก็นำธนบัตรราคา หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะคะออกมาให้ผู้สื่อข่าวดู
หลังจากที่มีผู้มาใช้บริการนำมาใช้
ต่อมาก็มาทราบภายหลังว่าธนบัตรที่ลูกค้านำมาใช้

โดยสังเกตค่ะภายในธนบัตรที่ไม่ตรงกันหลายจุด
อย่างเช่นสีของธนบัตรที่ซีดกว่าฉบับจริง
แล้วก็นำเทปกาวใสนำมาติดไว้ที่ขอบธนบัตรทั้งสองข้างเลย

เมื่อทำธนบัตรดังกล่าวไปแช่น้ำ
เพื่อสังเกตความแตกต่างปรากฏว่าธนบัตรดังกล่าว
ก็จะมีการเปื่อยแล้วก็สีของธนบัตรจะจางลง
ก็เลยทำให้รู้ว่านั่นแหละธนบัตรปลอมนั่นเองนะคะ
ทั้งนี้นายวุฒิชัยก็เล่าบอกว่ามีมิจฉาชีพ
นำธนบัตรปลอมมาเติมน้ำมันที่ปั๊มดังกล่าว
ในขณะนั้นพนักงานไม่ทันสังเกต
ตัวเองก็รับมาปุ๊บไม่รู้ว่าธนบัตรปลอมเหมือนเลย
จนผ่านเวลาไปเมื่อพนักงานตรวจเช็คยอด
พบว่ามีธนบัตรมูลค่า หนึ่งพัน บาทจำนวนหนึ่งฉบับ
ที่มีลักษณะแตกต่างจากใบอื่น

เมื่ออาทิตย์กว่าเราจับกันได้ที่เชียงใหม่เนี่ย
ล้านฉบับนะฮะ
ล้านฉบับของแบบว่าธนบัตรปลอมเนี่ย

วันนี้คุณคิดว่าแบงค์พันธุ์ไปถึงไหนแล้ว

ทุมธานีเองเนี่ยก็เพิ่งเจอที่อำเภอสามโคกปฐุมธานีเนี่ย
ปรากฏว่าส่วนใหญ่เขาบอกเลยว่าแบงค์ปลอม
จะไประบาดที่ไหนเยอะที่สุดทายสิ

ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตกลับไม่ค่อยมี

ตลาดนัดทุกคนเจอแบงค์พันธุ์ปุ๊บแล้วก็เอาทอน
ปรากฏว่าวันนี้ที่ตลาดนัดที่ปฐุมธานีเนี่ย
ตอนนี้ธนาปลอมก็เกลื่อนเลย

มองผิวเผินเนี่ยเหมือนจริงมาก
แต่สัมผัสปุ๊บเขาบอกว่าผิวเรียบ
เราจะรู้จริงว่าตอนนี้จะรวบไหนจริงไหนปลอม

ถ้ามันเรียบไปหมดไอ้ตรงลายน้ำ

มันจะมีความความนูนความนูนความนูน
แล้วก็ให้ไปเช็คที่ลายน้ำ
เงาสีเงินเนี่ยมันจะสะท้อนแสง
เขาบอกว่าทุกวันนี้เมื่อก่อนบอกว่าถ้าของปลอมมันจะไม่มีลายซ้อนแสง

ก็สงสารแม่ค้าสมมุติว่าซื้อของแบบห้าสิบบาท
ตลาดนัดทอนให้เขาเก้าร้อยห้าสิบ
คือพอมันตลาดนัดเธอมันรวดเร็วไง

ทุกวันนี้สมมุติพับกันอย่างนี้พับนิดนึง
ถ้าคุณไม่ไปสัมผัสตรงไอ้ที่เป็นรอยต่อ
อย่างแม่ค้าเขาบอกว่าเขามาบ่นว่าไงรู้ไหม
เขาบอกว่าเนี่ยตัวเองกว่าจะได้เงินกำไรต่อวันเนี่ยเต็มที่

ปรากฏว่าคนเอาแบงค์พันธุ์มาแล้วเขาทอนไปแปดร้อย
สรุปว่าทั้งอาทิตย์นี้เขาจะไปหาที่ไหนก็ยังไม่รู้
บางคนก็พูดอย่างนี้เลยนะ นี่คือช่วงระบาดจริงๆ
ช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงก็ต้องเปรียบเทียบดูเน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

เคยเชื่อเรื่องว่าถ้าสมมุติเราเอ่อ
มีน้องหรือเด็กกำลังจะมาเกิดอะไรอย่างนี้จะโชคดี

หรือแบบว่าถ้าสมมุติเขาบอกว่าถ้ามุติเมียคนนั้นเล่นท้องอยู่อะไรอย่างนี้
อย่าไปสู้เขาบอกดวงจะดี
โหอันนี้ลึกแล้วลึกแล้ว จริงเนาะมันมีเรื่องเกิดขึ้นที่อำนาจเจริญฮะ
เขาได้รับแจ้งเหตุรถกระบะเนี่ยกับรถกระบะชนกันนะ
บนถนนชายางกูลบริเวณหน้าโรงเรียนบ่อบุโปโร
ผู้บาดเจ็บเนี่ยหลายรายเลย จึงรุดไปดูตรวจสอบเกิดเหตุพร้อมประสานกู้ชีพเลยคุณคิดดูสภาพอย่างนี้คือต้องเรียกกู้ชีพอย่างเดียวอยู่แล้ว เนาะก็เลยเรียกไปที่กู้ชีพไก่คำร่วมตรวจสอบปรากฏว่าทะเบียนรถสวยมาก โอ้โห
คือ นะคุณดูรถทะเบียนรถให้ดีแล้วก็จำไว้นะ
ตีรังกา ต้องซื้อกลับใช่ไหม
ไม่รู้ต้องถามพี่นางสิฉันพูดไม่เป็น

คนด่าคุณแม่เต็มนะคุณแม่ผู้ฟังเขาผิดนะ
แองจี้จะจะจะจะไปเรื่องไหนก่อนฉันจะไม่ด่าหล่อนอยู่แล้วอีบ้า
ห้ามด่านะคะ เอาเรื่องเอาเรื่องเด็ก ห้ามด่ากำลังท่องอยู่ว่าห้ามด่า

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยรถยนต์สี่ประตูสีขาวมุกทะเบียน

ที่อุบลราชธานีเนี่ยพลิกคว่ำในท่าตะแคงข้างเนี่ย
ตะแคงข้างว่ะแองจี้โดยฝั่งคนขับอยู่ด้านบนนี่ไง
แล้วก็ใต้ท้องเนี่ยรถอัดอยู่พี่คิดดูว่ารอดมาได้ไง
เพราะว่าใต้ท้องนั้นคือเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าแรงสูงตกอยู่ในคูระบายน้ำข้างทางคุณ
แต่ปรากฏว่าไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุเลย
คือตอนแรกกู้ภัยไปถึงคิดว่าเออคงจะเป็นเรื่องร้ายแรงแล้ว
หนึ่งเสาไฟฟ้าคุณคิดดูว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรอบ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยนำรถส่งโรงพยาบาลก่อนหน้านี้
ใกล้กันเนี่ยพบว่ารถสี่ประตูสีดำป้ายทะเบียนอีกคันหนึ่งนะแปดห้าสี่เก้า
แต่อันนี้ไม่ตะแคง ไม่สภาพด้านท้ายเนี่ยฝั่งขวายุบเข้าหาตัวรถนั่นแหละ
เมื่อตรวจสอบเพราะผู้จำนวนผู้โดยสารจำนวนสามคนเนี่ยมีคุณพรพิมลอายุยี่สิบห้าปี
เบนเจอร์เพศด้วยนะเป็นคนขับมีวรนาศอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นคนกำลังท้องแปดเดือนนั่งโดยสารมาด้วย
เลขแปดมาแรงมาก ถูก แล้วก็เด็กชายภาคภูมิเนี่ยอายุหนึ่งขวบ
เป็นลูกชายลูกชายของนางสาววรนาถนะฮะอายุ ยี่สิบสี่เนี่ยนั่งมาด้วยอีกหนึ่งคน
หลังนำตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยออกจากรถแล้วก็ได้พบว่า ทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บแบบเล็กน้อย
ตะแคงเนี่ยนะถูกตัวแต่สาวท้องแปดเดือนมีอาการปวดท้อง
เจ้าหน้าที่กู้ชีพนะฮะจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งนี้ทั้งคนขับแล้วก็เด็กชายหนึ่งขวบเนี่ย
ก็มีบาดแผลเล็กน้อยตามร่างกายส่วนแม่แล้วก็ลูกในท้องเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ต้องอัลตราซาวน์แต่แค่แปลกว่าสภาพรถอย่างนั้นปรากฏว่ารอดกันมาหมดเลย
ชาวบ้านเนี่ยเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าลูกในท้องช่วยชีวิตทั้งสามชีวิตเอาไว้
เพราะว่ารถพลิกคว่ำมันไม่ใช่พลิกคว่ำอย่างเดียวมันพลิกคว่ำหลายตลบอะ แล้วพังยับเยิน

ถ้าคนทั่วไปนี่คือต้องพูดคำเดียวว่าไม่น่าจะรอดเนอะ

น่ากลัวจังเลยสีนี้ก็ไม่ธรรมดา
แล้วคู่กรณีคุณแม่ สีดำแปดห้าสี่เก้า

แต่สิริพรอำไพพงษ์นี้ให้หวยแม่นจริง

เครียดมากเลยอะ เพื่อนโทรมาด่าหนูกันเต็ม ทำไม เขาซื้อตาม

ก็คือดิฉันก็บังคับเขาพี่นางหวยออกอะไร

บอกมาหวยออกอะไร
แต่ไม่รู้ว่าหูก็คือนางก็เหมือนกับ

ใช่ ดิฉันก็เลยมามโนเองว่าอะไรนะ

พี่นางเขาบอกว่าศูนย์สี่
มดดำไงก็คือเสียง อ๋อเลขศูนย์มันอาจจะได้ยินเป็น
แล้วคุณแม่ก็นึกออกป่ะมโนเอง
ฉันมาพูดในรายการนี้แบบ ใช่ไปพูดในรายการอะไรสี่สี่ได้แองจี้
เออสามสี่เออสองสี่เธอ

จำได้สองสี่สองสี่เธอคือเขาพูดเขาพูด
ศูนย์สี่ อ๋อมันมันมันเลขศูนย์
เราก็ไม่ได้ยินอะ เขาถ้าเกิดวันนั้นพูด
คือทุกคนซื้อตามคุณแม่หมดเลย
คุณค่ะวันหวยออกสิริพรขอร้องอย่างหนึ่งว่า

คนก็ซื้อตามคุณแม่มดดำเยอะมาก
แล้วเขาด่ากันไหมเธอ ด่ากันสิคุณแม่ หนูก็ไม่กล้าบอกเขาไงว่า
ฟังผิด เราเงียบกันเถอะคุณแม่ต้องพูดเยอะ
เดี๋ยวเขาว่าด่าแล้วว่าเราฟังผิดไง
คนด่าจะเยอะไหมเธอ ด่าเยอะมากคุณแม่แช่งแล้วก็มีคุณแม่

คุณแม่ต้องฟังดีนะครั้งหน้าคุณแม่จะคิดเองคุณแม่ต้องถาม
เสียงนางก็เหมือนฉันไงเขาฟังไม่ออกคือเรา
ไม่รู้แล้วใครจะคิดว่าถ้ามันไปออกอย่างอื่นก็จะไม่ว่าเนาะ
ถ้าเกิดใครซื้อสามสี่กับศูนย์สี่ก็ถูกกว่าวันนั้น
จริงเหรอ ค่าผิดติ่งหนึ่งเอง ใช่
แล้วคุณแม่บอกตรงกลางพอดีสองสี่ใช่ค่ะ
หรือเขาบวกลบ ใช่เขาว่าไปขออะไรต่าง
เขาไปบนไว้คุณแม่ถ้าเขาไม่ล่างเขาบน

ก็นางสร้างเป็นสิบยี่สิบล้านแล้วไง

ใช่ จริงมันอาจจะต้องไม่พูดนะวันหลังนะ
เลขรถนี้เราเก็บไว้ในใจกันนะท่านผู้ชมอย่าพูดไป
ถ้าคุณแม่ยิ่งไม่บอกคนยิ่งด่าคุณแม่เยอะกว่าเดิมอีก

ซื้อเครื่องประดับมาในราคาเพียงแค่ประมาณวงละสี่ร้อยบาท
วันหนึ่งคุณเอาไปแบบว่า
ขายต่อหรืออะไรก็แล้วแต่มันกลายเป็นสามสิบล้านขึ้นมาได้

ใช่ไหมเหมือนเป็น costume jewelry เล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
สื่อต่างประเทศเขารายงานนะคะ
ซึ่งเธอมีอาชีพเป็นนักสังคมสงเคราะห์วัยห้าสิบห้าปีแล้ว
กำลังประสบกับปัญหาทางการเงินอย่างหนัก
เพราะว่าแม่ของเธอนั้นเพิ่งถูกโกงเงินไป
ทีนี้ก็หาทางออกเรื่องค่าใช้จ่ายต่าง
การเอาแหวนเก่าที่ตัวเองเก็บเอาไว้นะคะ
ซื้อไว้ประมาณ สามสิบสาม ปีก่อนในราคาเพียงแค่ สิบ ปอนด์

โดยเธอก็คิดบอกว่าเออฉันคงจะได้ราคาประมาณแค่สามหมื่นบาทเท่านั้นแหละ
แต่ปรากฏว่านางเดบร่าก็ต้องดีใจจนแทบจะเป็นลมนะคะ
เมื่อร้านเพชรตีราคาแหวนของเธอเนี่ยนะคะ
ออกมาถึงสามสิบล้านบาท

ยี่สิบหกจุดสองเจ็ดกรัฐด้วยกัน

ตัวเองไม่แน่ใจสิสามสิบล้านฉันได้จริงเปล่าเนี่ย
ก็เอาไปประเมินค่านะคะตรวจสอบให้อีกครั้งหนึ่ง
ก็ได้รับการยืนยันมาบอกว่าแหวนวงนี้
มีค่าสูงถึงสามสิบล้านบาทจริง
คุณพระหลังจากนี้เดบราก็สบายใจเฉิบแล้ว

นี่ไง เขาบอกว่า เขาเนี่ย ซื้อที่ไหนโคเว่นอะไรเปล่า ขายเป็นกระบะกระบะ
เขาจะกลับมาเขียนหนังสือแล้วก็ตั้งบริษัทเลยค่ะ
หาเครื่องประดับมือสองเอามาขายต่อไป
ดังนั้นอาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
ส่วนหนึ่ง นี่เรื่องจริงเลยนะลูกชายพี่นะมดดำ
ก็คนที่มันรู้จักมาซื้อโลเล็กปลอมเมืองไทย
เพราะว่ามันมีขายเยอะซื้อไปแล้วก็ไปที่มัน
แบตหมดเอาไปใส่แบต

มีของกระจุกกระจิ๊กเป็นแก้วเป็นอะไรอย่างนี้เยอะแยะ

ใช่แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเขาถึงขนาดจะตั้งบริษัทหาเครื่องประดับได้
นี่แสดงว่าตัวเองอาจจะต้องแบบเป็นคนที่ดูอะไรเป็นในระดับหนึ่ง

คนมาได้ของรวยกลับไปเยอะ

เขาดูเป็นไหมหรือว่าเขาก็โกยไป

ห้าหกร้อยไปขายได้แบบสองสามหมื่นนะพวกที่ที่ของจริง แต่เราดูไม่ คนจีนถึง
เครื่องไหลคาม เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าถ้าสมมติไปแถวแบบว่าพวกของเก่าจริงๆเนี้ย
บุรีรำอย่างนี้สมมุติไอ้ตรงบุรีรำตรงตะเข็บชายแดน
มันมาจากเวียดนาม เขาแบบได้ของก็แบบโอ้โห

บางชิ้นได้ไม่รู้กี่ล้านนะแต่ฝรั่งได้ไง

อีบ้า อุ้ย พี่หนุ่มบอกให้เป็นพระเพอคุณแม่รู้เป็นนะ

พรุ่งนี้จะตบให้กิ้งเลยฮะ

เดี๋ยวจะตบให้คุณแม่มดดูเป็น
เร็วเอาอ่านข่าว ของสองสามร้อยไม่เอาของเป็นล้านคุณแม่
งั้นมาดูอันนี้มาดูนี่กินกาแฟกันนะคะ
เรื่องราวต่อไปนี้นะคะคอกาแฟไม่ควรพลาด
เราจะชวนคอกาแฟไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์
ปรากฏการณ์นี้คืออะไรไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ผสมกาแฟคั่วบดละเอียดชวนคอกาแฟไทย
ปลุกกระแสการชงกาแฟดื่มเอง
งานนี้เขายกขบวน สิบสี่ ศิลปินดาราชื่อดังของเมืองไทย

มาคนกาแฟให้หายคิดถึงใน สิบ สถานที่ยอดนิยมใกล้คุณ
และที่แรกที่เลือกไปสร้างปรากฏการณ์ก็คือ
โดยมีน้องพลอยมนควงดีเจเผือกพงศธร
พาสองซุปตาคนที่คิดถึงอย่างแอปทักษะออน
ที่ควงคู่มากับหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์
มาคนกาแฟสดแก้วโปรดให้หายคิดถึงกันที่งานเลยทีเดียว
เป็นท่าจิบกาแฟที่งดงามมากเลย ละมุนละม่อมมากครับผม I need.

ก่อนกลับหนุ่มบี้ก็ขอส่งเสียงเพลงเพราะและท่าเต้นสุดมัน
ให้กับเหล่าข้อกาแฟและแฟนคลับได้ฟินกันแบบจุใจ
ครั้งหน้าเราจะไปสร้างปรากฏการณ์
เอาละอ๋อเมื่อกี้ทั้งบี้บี้สุกริต พี่บี้พี่แอฟ
พูดช้าๆนะเธอเนาะ เวลาทำพิธี ค่ะ
แต่เวลาเขานี่นะเขา แต่เดี๋ยวนี้เขาเก่งแม่ ไม่ช้านะ

กระพริบตายังช้าเลย นั่งเล่นละครแกเขาบอกว่าเมื่อก่อนอ้ำอ้ำอธิ ชาติกับแอปเล่น เล่นละคร ด้วยกัน จำเลยรัก

นางแอปหรือเปล่าอ้ำนางแอปหรือเปล่านางนางแอปเหมือนชื่อหรือเปล่าอ้ำ

นั่งกองถ่ายกินข้าวเอาข้าวใส่ปากยังช้า
ไม่พอนะนั่งกระพริบตานางยังกระพริบตาช้ามากเลยอะ
ใช่เขาก็ค่อยรวบกินค่อยรวบแล้วก็คือเราดูแบบนี่ไปเลยคุณแม่
ดูมุมมามเลยใช่ไหมดูเป็นคนแบบตะกาตะกามไปเลย
นี่เมื่อกี้นี้ที่เราเล่าไปถึงแบงค์ปลอมนะฮะ
เมื่อกี้พยายามไปหาคุณแม่กล้องจับหน้าหนูได้สวยมาก
แองจี้ ฉันกำลังพูดถึงแบงค์ปลอมเธอทำอะไรปลอมๆอีกแล้วเนาะ
เขาไปจับกันได้เนี่ยพี่ธนบัตรเนี่ย สองล้านบาทเลยนะ

ปรากฏว่าที่เชียงใหม่ที่เขากลับจับได้ที่ชัยบาดานเนี่ย
คือเอาเงินสองแสนไปแลกธนบัตรสองล้าน

เขาตั้งใจค้าขาย เป็นคนผลิต ระหว่างชายแดนที่แบบแม่แบบคน
น่าจะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าที่มาของการถ่ายเอกสารสีธนบัตรปลอมเหล่านี้
คือกลุ่มผู้ซื้อยาเสพติดนี่แหละเป็นผู้ผลิตขึ้นมา
เพื่อนำไปหลอกซื้อยาเสพติดจากผู้ขาย
คือเรื่องของเรื่องที่มันเริ่มปลอมกันมาก็คือกลุ่มผู้ซื้อยาเสพติด
ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะไปซื้อยาเสพติดจากผู้ขาย

คือผู้ซื้อกับผู้ขายยาเสพติดเป็นการโกงกันเอง

ปลอมตรงนี้ที่มันเริ่มระบาดคือมันเกิดจากขบวนการยาเสพติด
ซึ่งธนบัตรปลอมเนี่ยเป็นส่วนเกินในการแลกยาเสพติดคุณ
แสดงว่าไอ้คนที่ขายยาครั้งที่แล้วพวกยาเสพติด

แล้วอันนี้มันเป็นส่วนเหลือก็เลยมาปล่อยขาย
แล้วในที่สุดก็ดีนะที่ตำรวจจับกลุ่มได้ก่อน
ว่าคนทั่วไปบางคนไม่รู้ด้วยตัวเองมีแบงค์ปลอม
ใช่บางทีทุกวันนี้เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าของเรามีหรือเปล่า

ช่วงหน้าตามคำเรียกร้องเนาะโป๊ป

เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าวันนี้ผู้หญิงออกมาแถลงข่าวแต่เช้าเลย

วันนี้เขาก็แซวน้องนะว่าน้องเลือกวันและเวลาให้ดีมากส่วนแบบดูหมอมา
เพราะอะไรคะวันนี้คนมาห้ามด่าคุณแม่

นางเป็นอะไรนางทำงานสายการบินนะ รู้สึกนางโดนนางออกแล้วนางบอกว่าด้วยสายการบินเนี่ย ทำไมอะ
ที่มีภาพของโป๊ปเนี่ยหลุดออกไป
ผู้ชายตอนแรกถ้าสมมุติแองจี้ก็ต้องแอป
ผู้ชายเหมือนโป๊ปก็คือโป๊ปเนี่ยก็คือโป๊ปนั่นแหละ
ถ้าดูแล้วจมูกปากก็คือโป๊ปเลย
แต่รูปอย่างนี้เนาะตอนเวลาเขาผู้ชายเตะบอล
กันเสร็จมันก็ไปถอดเสื้อถอดแสงเป็นเรื่องปกติเนาะ
แบบว่าเหมือนกับว่ามีการแบบว่า เตือนกันนิดหน่อยจำได้ไหมโรงแรมเนี้ย

ไปกินร้านอาหารล่ะ เขากินอะไรกันเขาต้องไปกินตามโรงแรม

บายให้สังคมเข้าใจหน่อยแล้วเขาบอกว่าอะไรเกิดขึ้นอยากจะพูดอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น นางบอกว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์ หรือมีความรู้สึกดีๆกับใคร
สักคนหนึ่งเราคงไม่ทำร้ายเขาด้วยการปล่อยภาพนั่นแหละ คนก็บอกว่าไอ้
ภาพที่หลุดออกมาเนี่ยน่าจะเป็นหมวยลี่นั่นแหละเป็นคนปล่อยปล่อยเพราะว่าแบบอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแต่นางก็ยืนยันว่านางคงไม่ทำร้ายคนที่เขารักด้วยเออ

นางก็พูดอย่างนี้ก็คือ ถ้า เออยังไงวะ

แต่มันก็ไลน์หายได้แต่แฮกอะฉันไม่เชื่อว่าไลน์แฮกได้อะ ไลน์หายได้สิถ้าแต่มันก็กุ๊กหมายถึงว่าอะไรวะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่หายแล้ว นางก็บอกว่านางนางก่อ

เพราะว่าไม่ได้มีความรู้ด้านนี้เลย
ไอจีก็โดนแฮ็ก แฮ็กยังไงแต่ก็
ยังใช้ได้อยู่แปลว่าต้องหายไปเลยไม่ใช่เหรอเขา
วมชื่อไปเลยเหมือนไอจีที่เธอโดนอะ ใช่สง
คืนนี้อ๋อแต่อันนี้หนูไปพูดรหัสออกทีวีมันก็ต้องเจอสิพี่ ไม่ได้อีกแล้วก็หายไปเลย แต่หมายถึงว่าเธอก็กลับไปใช้ของเธอไม่ได้อีกแล้ว เขาก็ยังใช้ของเขาได้อยู่ไม่ใช่เหรอ นี่ไงสงสัย
เปล่าปลอม คุณแม่หนูจะรู้ได้ไงคนนี้
คืนนี้ต้องเจอแล้วภาพข้างล่างเขาอาจเจออะไรล่ะ เจออะไรนั่งจ้ำจี้กันมั้งเถอะ

ต้องเจอหรือต้องจัดต้องเจอเนาะ ต้องเจอ

ทางซ้ายไม่เห็นแต่ข้างบนชื่อเขาเขียน พี พี

นั่นแหละก็หลายคนบอกว่าเป็นไลน์ของโป๊ป
เขาบอกว่าเริ่มต้นกับรู้จักกับโป๊ปตั้งแต่เมื่อไหร่
เกินหนึ่งปีไหมเพราะดูจากรูปหลุดแล้วเนี่ย

จริงนางบอกจริงนางไม่อยากสร้างประเด็นเพิ่ม
กับพี่โป๊ปรู้จักกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว

ตรงนี้ขอเป็นเรื่องส่วนตัวได้ไหมคะ
ไม่อยากสร้างประเด็นเพิ่มแล้วจริง

วันนี้ออกมาพูดให้ทุกอย่างจบค่ะ

ยังไงนางหัวเราะยังไงเธอ ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่

นี่วันนี้คุณใส่ชุดจริงคุณเลยต้องหัวเราะแบบนี้เปล่าอะ
ความเป็นห่วงเป็นใยอย่างนี้ดีกว่า
เป็นห่วงเป็นใยกันไม่ทราบจริงว่าจะเรียกสถานะไหน
ก็เป็นความห่วงใยเป็นแบบความรู้สึกดีให้กัน
แล้วที่พี่เขาโอนเงินหนึ่งหมื่นบาทให้จริงป่ะคืออะไร
เขาบอกนางซื้อของฝากซื้อของ
ไม่ใช่ค่าตัวนะคะหนูบอกตรงเลยมันไม่ได้เยอะอะไรเลย
พี่เขาแค่ฝากซื้อของไม่ได้มีอะไรเขาฝากซื้อกระดาษทิชชู่
หมื่นหนึ่ง มาอย่างอื่นด้วยมั้งคงจะมีน้ำแร่น้ำเล่อ

ซื้อฮูก้าพี่เมย์เถอะทิชชู่เขาได้ซื้อขนาด

นี่ไง มาซื้อของรถเมย์ได้นะคะกระดาษทิชชู่
ไทยไลน์หลุดเยอะเยอะเยอะเนอะทำไมหลุดหลุดแบบเยอะเยอะเนอะ
รศัพท์ถูกแฮ็กตอนนั้นต้องข้อมูลทั้งหมดต้องไป เหรอ
อ๋อกระดาษทิชชู่เถอะ

ทั้งแบบกลมใส่ห้องน้ำด้วยนะครับทิชชู่หมดว่ะเธอ
ผู้ชายบอก แต่ว่าแล้วพี่โป๊ไม่ใช้แม่บงแม่บ้าน

อทิชชู่ออกยังวะผู้ชายถามออกยังออกแล้วค่ะ
ทิชชู่หมด แต่มันเป็นการแสดงว่าสนิทกันไง

เออก็ใช่ไง ออกจากที่ที่ทำงาน อ๋อออกมาแล้วแต่ว่า แล้วทำไม
บอกทิชชู่หมดเนาะ แล้วก็ก็คือบอกให้ซื้อหมดเลย ก็ฝากซื้อ
แล้วก็แบบว่าเป็นรูปทิชชู่มาให้ ไม่แต่อยากรู้คำสีดำดำ
ใครเป็นคนเขียนอะถ้าคุณ ตึ้ง อ๋อเป็นคนแบบว่าถ้า ในเพจ ในเพจ เพจข้างบนไงเพจนั้นไง
ถ้าเขียนกันอย่างนี้ฝากซื้อทิชชู่แบบนี้เป็นเพื่อนกันเหรอ
ไม่ใช่แค่คุณขี้เกือกเราคือเพื่อนกัน ดูท่าจะเช็ดแล้วนุ่ม
นางบอกแล้วไงนะแล้วคนคิดว่าไลน์หลุดเนี่ย
เนื่องจากวันก่อนเนี่ยโป๊ปบอกว่าเป็นพี่น้องกัน
คือเรื่องของเรื่องก่อนหน้านี้มีคนไปถามโป๊ปโป๊ปก็บอกเป็นพี่
เป็นน้องกันนะคนก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นคนปล่อย
เราไม่ได้คิดจะทำและก็คือไม่ทราบว่าใครที่เป็นคนทำ
นางก็บอกอย่างนั้นอาจจะมีคนไม่พอใจหรืออะไรหรือเปล่า
เราก็ไม่ทราบหรือใครไปขัดขาใครก็ไม่รู้
หลังจากเรื่องนี้ความสัมพันธ์กับพี่โป๊ปจะจบลงเลยไหม
หรือจะจบมาก่อนหน้านี้แล้วจริงแล้วพี่ไม่ขยี้จะดีมากนะคะ
แล้วนางก็ยิ้มคือจบมาก่อนหน้านี้แล้วไหมไม่ค่ะ
ก็ยอมรับข่าวตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยทำให้พี่เขาเข้าใจผิด
ก็คือเอาง่ายตั้งแต่มีข่าวปุ๊บมันก็โกรธนั่นแหละ
แล้วก็เราก็เข้าใจแหละว่ามันเชื่อยากแต่ถ้าพี่เขาได้ดูวันนี้
แล้วเชื่อขึ้นมาบ้างเราคงได้เคลียร์กัน
แต่ถ้าพี่เขายังคิดเหมือนเดิมก็บอกผู้ชายคงหนีไปไกลแล้วเหรอเธอ
ผู้ชายคงกลัวแล้วล่ะเรายังรักกันอยู่ไหม

อ๋อเขาเขารู้สึก เขาเหมือนที่เขาบอกว่าแบบไม่อยากให้พี่พี่เขาโกรธ ไม่อยาก
อยากให้รู้ความจริงว่าไม่ได้เป็นคนปล่อยนั่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างนี้
เป็นความรู้นะสมมุติว่าพี่เข้าไป
รถเมย์ไม่ได้ล็อกโทรศัพท์พี่เข้าไปในไลน์รถเมย์ได้เลย
แล้วพี่ก็ส่งไปในนามพี่หมายถึงว่าแคทดูดของรถเมย์เนี่ย
ส่งให้คนอื่นเพื่อจะทำลายอะไรสักอย่าง
แค่อย่างนี้ได้ใช่ไหม ได้ ก็ต้องแคปแล้วก็ส่งไป
แสดงว่าต้องเป็นคนใกล้ชิดกัน รีบแชร์รีบแชร์ ใกล้ชิดที่ แต่ถ้าเกิด

ถ้าเกิดพี่เมย์ลืมรหัสถ้าหนูดูของพี่เมย์หนูไม่เอาข่าวแล้ว

ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ ใช่คุณแม่
งูพิษ เสียงน่ารักหน่อยวันนี้ แต่ก็โป๊ปก็
เออไม่ใช่โป๊ปก็สามสิบห้าแล้วไหมเธอ ก็ใช่ ไม่วันนี้น้องเขาไปออกงานเหรอคะ ก็ ไม่ไม่ไม่เขาแถลงข่าวค่ะ นางลาออกจาก airline เมื่อก่อนนางทำงาน airline แล้วนาง แถลงเลยแถลง ช่องอะไรวะตั้งใจ

งานแถลงข่าวของนางเองเนาะ ใช่แถลงเลยจัดใช่ตอนเช้าเลย แล้วข่าวก็ไปกันนั่นแหละ

ก็ตอนนั้นคือลงรูปตัวเองหนึ่งรูปแปดรูปคือฝากร้าน

ไม่มีใครคอมเมนต์นะ นอกนั้น ฝากร้าน ฝากร้าน ฝากร้านหมด ไม่มีใครคอมเมนต์ ฝากร้าน หมด
บางทีต้องแฮชแท็กบอกงดฝากร้านอะไรอย่างนี้
ไม่ค่ะหนึ่งคนนี้ค่ะคุณคิมเบอรี่กับคุณหมากปลิน
บอกเลยว่าคู่นี้นี่แบบแฟน อดลุ้นไม่ได้อะนะ
วาเลนไทยนี้เขาจะมีข่าวดีหรือเปล่าก็ไปที่คู่นี้เลยนะคะ
คิมเบอร์รี่ได้ออกมาเผยให้ฟังบอกว่า
วาเลนไทยมีอะไรหวานไหม

แต่ก็ไม่ได้ เหมือนเด็กนักเรียนเลยอะหมากอะ

ก็ตั้งใจจะไปกินข้าวแต่ยังไม่มีแพลนเลยค่ะ

เราเพิ่งไปถ่ายชุดสวยมา
คนก็แซวว่าอาจจะแบบว่าโดนคุกเข่าขอแต่งงานวาเลนไทยนี้เปล่า
น้องบอกไม่ต้องแต่งหน้าไว้ตลอดหรือเปล่าคะ
ก็บอกไม่ไม่หัวเราะด้วยน้องหัวเราะยังไงอะ
ไม่คิมเบอร์รี่หัวเราะ

น่ารักก็จำนะจำทุกคนนะ

ไหมอ๋อเออลืมไปห้ามด่า ไม่ด่านะคะคนดีไม่ด่านะคะ
บอกว่ายังหรอกค่ะเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรยังไง
ยังไม่ได้มีการคุยแบบจริงจังอย่างนั้นสักหน่อยนะคะ
เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ต้องมีการคุยกันมาก่อนใช่ไหม

ไม่อะค่ะพูดไปแล้วไงคะหัวเราะอีก

ยังนะคะมีหมอดูทักหรือเปล่า
ไม่มีค่ะมีแต่เรื่องงานนี่แหละที่หมอดูทัก
เขาก็บอกว่าดีค่ะปีนี้เป็นปีที่ดีแต่สุขภาพไม่ค่อยดี
อันนี้เนี่ยไม่ใช่หมอดูนะคะแต่เรารู้สึกตัวเองด้วยค่ะ

ไม่เคยเป็นอาการหนักขนาดนี้ไม่ได้มีน้ำมูก
แต่ว่ามันตันบวมขึ้นมาเลยคือเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว
แล้วตอนนี้มันก็จะเป็นหนักซึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าอากาศด้วย
ก็ต้องกินยาพ่นยาเป็นพัก
ออกไปไหนก็ต้องใส่แมสค่ะตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะอากาศ

จะไปถามเขาเรื่องแต่งงานเขาเลยเล่าเรื่องจมูกตันเลย

มาหลบกันไปเลย
ส่วนนี่คนนี้เบลล่า

งานตุดจีนที่จ่ายกับพี่เวียที่ออกกับพี่เวียตายแล้ว
พี่เวียหล่อจังเบลล่าก็สวย
มันเกี่ยวกับข่าวใช่ไหม ทำไมคุณแม่ไม่น่าจะอิจฉานะคุณแม่เหมียว

เจอเรื่องนี้เลยกงกรรมซึ่งกำลังจะลงนะ

อีกไม่กี่อึดใจนะคะเขาพูดอย่างนี้แต่อีกปลายเดือนค่ะ

ละครจะได้สัมผัสกับละครแนวดราม่าสะท้อนสังคม

คุณใหม่เนี่ยนะการกลับมาของคุณใหม่เนี่ยเป็นที่น่าติดตามมาก

ซึ่งเป็นน้องสาวอีแย้มจากสุดแค้นแสนรัก
เหตุเกิดในจังหวัดนครสวรรค์คนเขียนคนเดียวกัน
เขาเขียนเรื่องนี้ออกมาฉีกมาอีกเรื่องหนึ่ง

ซึ่งลูกเขาเนี่ยมีเจมส์จี

ฉันก็ดูที่แรกเฮ้ยเป็นโสเพณีด้วย
อยู่ตะคีอะแล้วโสเพณีแบบว่า
คนเข้าใจผิดว่าไม่ใช่ขายตัวเลย

เป็นทหารอากาศแล้วก็เลย

สิก็โอ้โหด่าบอกกลับไปอยู่ซ่อง

ฉันเล่นด้วย พี่เล่นไปฝั่งไหนคะ
ชื่อเล่นเป็นแม่ค้าขายบานาน่าเฟรมเบ้

คุณแม่เหมียวนี่คือขาดไม่ได้นะครับเป็นตัวเดินเรื่อง เออเดินเรื่องไม่ได้นั่งเลย
มือนกับพอนับเราเล่น

ไปคอนเสิร์ตอะ แต่พอกลับมาเขารู้อยู่แล้ว ก็สองเดือน
ตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องว่าใหม่มีคอนเสิร์ตเขาจะเปิด
ของนางเมื่อปีที่แล้วไง แล้วเจมมาเนี่ยบทเจมมาเนี่ยเหมือนบทเจ

คือเรื่องนี้หลากหลายมากคือเราเล่นแล้วยังเรารอ

รอลุ้นเมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่บทจะเป็นยังไง

คู่จิ้น อ่าใช่ใช่ใช่ ตั้งแต่คุณชายพุทธิพัฒน์อ๋อนู่นนู่นไปดีวรัตดาด้วย ศิลานีไง เขาเล่นด้วยกัน อ๋ อนางเล่นคู่มาหลายคู่เรื่องแล้ว เอออะไรเรื่อง อะเมื่อ
กี้ไหนพี่ก็พูดเรื่องเจมมามาแล้วใช่ไหมคะ

เรื่องช่วงหน้าเป็นของเจมส์มาบ้าง
เขาบอกว่าอยากจะให้มีแฟนเหลือเกินลุ้นมากเมื่อไหร่น้องจะมีแฟน
เนาะ เขาเรียบร้อยไงเธอเขาไม่ค่อยมีแฟนจริงๆหรือเขามีป่ะ ไม่มี อย่างเจมส์จิเขาก็เรียบร้อยเขาก็มีแฟนได้คุณแม่ เจมส์จิไม่เรียบร้อยนะ รอเอารอเอาเอาเอาช่วงหน้ามาฟังคุณผู้ชม
ว่าเจมมาทำเอาผู้จัดการแอบกลุ้มใจเพราะว่าลุ้นอยากจะให้มีแฟน
ตอนนี้ดันมาติดเกมหนักมากไปซะอีกนะคะ

ไม่มีเรื่องสถานะหัวใจเข้ามาเกี่ยวข้องจริงคนนี้
ไม่เห็นสักทีไม่ได้อัปเดตกันเลยนะคะ

ทีนี้ก็เลยไปถามหนุ่มเจมมาซะหน่อยว่าตอนนี้เนี่ย

ถามไม่มีสาวมาเลยใช่ไหมเขาถาม
ไม่มีครับไม่มียังเป็นอย่างนี้อยู่เหมือนเดิม

ไม่ค่อยแย้มปากปากอาน้อยเขามี

เขาบอกยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยก็ยิ่งมีกิจกรรมมากขึ้น

เปิดตัวแฟนกันไปหลายคนแล้วก็ยินดีกับพวกเขาด้วยครับ
แต่เรายังไม่เจอก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาใครมาเปิดตัวเท่านั้นเอง
ผมเชื่อว่าทุกคนคงอยากมีอยู่แล้วแหละแต่เราแค่อยากเจอใครที่ใช่แล้วก็ใช่ไปเลย
ผมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะเรื่องแบบนี้แต่ผมคิดว่าคิดเยอะดีกว่าไม่คิดครับ
เพราะเราไม่อยากเสียใจไม่อยากเจ็บกับเรื่องความรักครับ

ผู้จัดการบอกให้มีแฟนได้แล้วผู้จัดการคือคุณเอสุภาชัยถูกต้องไหมคะ
พูดแบบนี้มาห้าปี ด้วยเนอะ
ดูปาริสที่เล่นกับเราอยู่ตอนนี้ เขาพูดมานาน
แต่เดี๋ยวมันไม่มีจริงยิ่งอายุเยอะยิ่งติดเกม
เพื่อนบอกวางเกมได้แล้วมากินข้าวกับเพื่อนบ้าง
ถ้าพาดหัวว่าเจมมาติดเกมจนไร้สาวข้างกายได้ไหมนักข่าวถาม
ว่าแบบนั้นก็ได้นะครับแต่เอาเป็นว่าติดงานดีกว่า
เดี๋ยวจะดูว่ามีเวลาว่างเยอะเกินไป
พูดถึงเรื่องมาดมาดเขาเยอะคนอื่นเต้นแล้วจับลูกบอลกีฬาสี
คนอื่นเขาเต้นเพื่อจะรอลูกบอลลงมาเจมาเขายืนนิ่ง
คนก็เต้นกันใหญ่เลยแล้วจะมาก็เอื้อมือหยิบลูกบอล

กลัวกลัวกลัวมาดนะ หรือเขาเป็นคนไม่

ใช่เพราะมีแล้วจะโชคดีแล้วมันจะดูดโชคลา
เราเคยได้ยินมาตลอดว่าหยกจะต้องมีหยกสักอันทำให้ใจเย็น
หยกเปลี่ยนชีวิตแต่คุณจะเชื่อไหมว่า
วันนี้คนนี้เขาไปเรียนจบมาเป็นเด็กจบจากเมืองนอกแต่
หันมาทำธุรกิจเรื่องหยกแล้วเขาก็เชื่อเสมอว่าไอ้
หยกพวกนี้มันจะเลือกเจ้าของของเขาเอง

เคเดี๋ยวกลับมาเจอกันสี่ทุ่มครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ